ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญของชาวมุสลิมทั่วโลกนะครับ
กับการสิ้นสุดเทศกาลถือศิลปอดในเดือนรมดอน
แต่ก็ดูเหมือนว่าความรู้สึกของชาวมุสลิมในหลายพื้นที่

โดยเฉพาะในพื้นที่เกิดเหตุโจมตีที่กลุ่มไอซิสอ้างว่าอยู่เบื้องหลัง
จากนั้นก็ยังมีคำขู่ของกลุ่มไอซิส
ส่งมาอย่างชาติสมาชิกอาเซียนโดยตรงอีกด้วย
ซึ่งนั่นก็ยิ่งสร้างความกังวลถึงการก่อเหตุในหลายพื้นที่

ติดตามเรื่องนี้จากคุณจอมพลดาวสุโขครับ

จากเหตุโจมตีย่านชุมชนและศูนย์การค้า
ใจกลางกรุงแบกแดดของอีรักษ์
โศกนาฏกรรมที่สร้างความสูญเสียต่อชีวิตมากที่สุด
นับตั้งแต่สาวรัฐบุกอีรักษ์เมื่อปี สองพัน
โดยจำนวนผู้เสียชีวิตที่มากถึง สองร้อยเก้าสิบสอง คน

ก่อนหน้าเทศกาลถือศิลปอดในเดือนรอมดอนจะสิ้นสุด

ทำให้ชาวมุสลิมในอีรักษ์ไม่มีความสุข
ในช่วงเวลาที่ควรจะมีความสุขที่สุดอีกช่วงหนึ่งของปี
ชาวอีรักษ์คนนี้บอกว่าเหตุระเบิดทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดมาก
และทำให้ความรู้สึกในปีนี้แตกต่างจากปีที่แล้ว
เราสูญเสียคนหนุ่มสาวไปมากจากเหตุนี้
เพราะขณะเกิดเหตุพวกเขาต่างกำลังเลือกซื้อเสื้อผ้าใน ศูนย์การค้าฮึบ
มันไม่อาจยินดีกับวันอีดในปีนี้ได้
เช่นเดียวกับความสูญเสียในอีรักษ์
โจมตีที่เกิดขึ้นในสนามบินนานาชาติในนครอิสตันบูของตุรกี
เหตุสังหารตัวประกันในเมืองหลวงของบังกลาเทศ
จนถึงเหตุระเบิด สาม ครั้งซ้อน ภายในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในซาอุดีอาระเบีย
ก็ทำให้ชาวมุสลิมในประเทศเหล่านี้ไม่อาจมีความสุขได้เช่นกัน
โจมตีรุนแรงในช่วงท้ายของเทศกาลถือศีลอดในเดือนรอมฎอน
แทบทั้งหมดถูกเชื่อมโยงไปถึงกลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลามในอิรักและซีเรียหรือไอซิส
ทำให้นักวิเคราะห์เริ่มมองว่าแรงกดดันจากการสูญเสียฐานที่มั่นหลักในอิรักและซีเรีย
เป็นปัจจัยกดดันที่ทำให้กลุ่มไอซิสคิดก่อเหตุนอกฐานที่มั่นเพื่อสร้างความฮึกเหิม
ขณะเดียวกันยังเป็นการแสดงให้เห็นว่า
กลุ่มไอซิสมีศักยภาพในการก่อเหตุรุนแรงได้มากกว่าแค่ในอิรักและซีเรีย
ค่อนข้างชัดเจนที่กลุ่มไอซิสอาจมียุทธศาสตร์ใหม่
ที่จะขยายอิทธิพลและก่อเหตุในเมืองหลวงหลายแห่งทั่วโลก
นี่อาจเป็นการเปลี่ยนผ่านครั้งใหม่ของกลุ่มไอซิส
แม้บางคนจะบอกว่ากลุ่มไอซิส
เข้าใกล้จุดล่มสลายเข้าไปทุกที
แต่เหตุโจมตีที่เกิดขึ้นก็สะท้อนให้เห็นว่า
กลุ่มไอซิสยังมีศักยภาพในการก่อเหตุข้ามพรมแดนได้ ความรุนแรงของไอซิสยังแผ่ขยายเข้ามาในภูมิภาคเอเชียตะวันอ
จากการก่อเหตุระเบิดฆ่าตัวตายที่เมืองโซโลของอินโดนีเซีย
รวมทั้งเหตุโจมตีไนท์คลับในรัฐสลังงอของมาเลเซีย
ซึ่งทางการเพิ่งยอมรับว่าเหตุนี้อาจเชื่อมโยงกับกลุ่มไอซิส
แทนที่จะเป็นเพียงความขัดแย้งส่วนตัว
หรือผลประโยชน์ทางธุรกิจตามที่มีการตั้งสมมุติฐานตั้งแต่แรก
ขณะเดียวกันกลุ่มติดอาวุธไอซิส
ก็ออกมาประกาศสงครามกับอินโดนีเซียและมาเลเซียอย่างชัดเจน
โดยย้ำจะจัดการไปถึงระดับผู้นำ
โดยในตอนนี้ทางการอินโดนีเซีย
ประกาศเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัย
และจะไม่ยอมแพ้ให้กับการก่อการร้าย
ขณะที่ในมาเลเซียก็มีการจับกลุ่มผู้ต้องสงสัย
อาจเกี่ยวข้องกับกลุ่มไอซิสเพิ่มเติมด้วย

โดยเฉพาะในตอนใต้ของประเทศ
ที่เป็นฐานที่มั่นของกลุ่มติดอาวุธ
ที่เคยประกาศสวามิพักษ์กับกลุ่มไอซิส
ก็มีความกังวลถึงการก่อเหตุโจมตีเช่นกัน
ล่าสุดคือการออกมาเปิดเผยของนายเปาโลดูเตอร์เต้
รักษาการนายกเทศมนตรีเมืองดาวาว
และยังเป็นลูกชายของนายโรดิโกดูเตอร์เต้
ประธานาธิบดีคนใหม่ของฟิลิปปินส์ที่ยอมรับว่า
เมืองดาวาวมีความเสี่ยงถูกก่อการร้าย
โดยเจ้าหน้าที่กำลังจับตาพื้นที่เสี่ยง
เช่นสถานีตำรวจในเมืองดาวาว
แต่ก็ย้ำให้ประชาชนอยู่อย่างมีสติไม่ต้องตื่นตระหนก
อดคล้องกับก่อนหน้านี้ที่มีการส่งต่อคลิปวิดีโอ
ซึ่งอ้างว่ากลุ่มไอซิสทำขึ้นมาเผยแพร่
โดยภายในคลิปมีการขู่โจมตีในหลายประเทศ
แถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งในอินโดนีเซีย
มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และยังมีชื่อของประเทศไทย

จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน